ทุกผู้ชมครับมีลูกชายเนี่ยคือที่บ้านเขาบอกเขาป่วยซึมเศร้าอยู่แล้วนะ
ล่าสุดโมโหหิวให้แม่ทำกับข้าวให้แล้วบอกแม่ทำกับข้าวช้าเหลือเกิน
โอ้โหแล้วแทงเข้าคอนะครับบาดเจ็บสาหัสเลยนะฮะ
นี่ตำรวจก็คุมตัวได้ที่บ้านนี่แหละ ค่ะ
หลังจากก่อเหตุแทงแม่แล้วก็ไปซุกตัวอยู่ในห้องนอน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมานี่เองครับ
นี่สพบ้านผืออุดรธานีมาคุมตัวไปนะฮะ
นี่รอยเลือดที่บ้านนะครับท่านผู้ชมครับ
แทงคอแม่ซะแล้วโอ้โห
แล้วที่บ้านเนี่ยที่เกิดเหตุเนี่ยมีหยดเลือดเนี่ยจากหลังบ้าน
ใกล้กับเตาถ่านที่แม่กำลังทำอาหาร
เนี่ยฮะหยดเลือดนี่ออกไปถึงหน้าบ้านคนเจ็บ
แม่นี่ชื่อนางมลฤดีอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
ถูกแทงเข้าที่คอเนี่ยตอนถูกลูกชายแทงเข้าไปวิ่งหนี

ไปล้มฟุบอยู่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวตรงข้ามบ้าน
คือโชคดียังใจแข็งยังวิ่งมาถึงนะฮะ
ไม่อย่างนั้นไม่รู้ป่านี้จะเป็นยังไงนะครับเพราะว่า
โอ้โหเลือดนี่แบบที่ถูกแทงเข้าไปเนี่ย
มันไปโดนเส้นเลือดใหญ่พอดี
นี่เขาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลกันทันนะครับ
ผู้ก่อเหตุก็คือลูกชายของคนเจ็บ
ชื่อนายพิชิตอายุยี่สิบปีนะครับ
หลังจากแทงคอแม่ตัวเองแล้วหนีไปซุกอยู่ในห้องนอน
ตำรวจมาถึงก็คุมตัวได้พร้อมกับมีดปลายแหลม

คุมตัวไปโรงพักนะฮะเขาบอกว่า
เขาแทงแม่เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยเขาหิวข้าว
แล้วเขาไม่มีเงินไปซื้อข้าว
นี่คือมีดที่ใช้ก่อเหตุนี่ฮะเล่มนี้
พิชิตบอกผมไม่มีเงินไปซื้อข้าว
ผมก็บอกให้แม่เนี่ยทำกับข้าวให้กินหน่อย
เขาอ้างว่าถูกแม่เนี่ยบ่นแล้วก็ไล่ด้วย
แล้วแม่ทำช้าด้วยเขาก็เลยโมโห
คว้ามีดมาแทงแม่นี่ฮะเหตุผลอย่างนี้เลย
พี่สาวของคนก่อเหตุบอกว่าแม่เนี่ย
ทางกับพ่อมานานแล้วแม่ก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
เลี้ยงลูกสามคนนะ ผู้ก่อเหตุเนี่ยคือพิชิตเนี่ยเป็นลูกคนกลาง
เมื่อสองปีก่อนพิชิตเคยประสบอุบัติเหตุ
ถูกรถชนจนบาดเจ็บหลังจากหายจากอาการบาดเจ็บแล้วเนี่ย
เหมือนกับสภาพจิตใจเปลี่ยนไป
ชอบเก็บตัวไม่สูงสิงกับใคร
ลักษณะเหมือนกับมีอาการซึมเศร้าด้วย
คือใครมาพูดมาบ่นมาพูดเสียงดังใส่เขาเนี่ยไม่ได้เลยนะ
เมื่อหกเดือนก่อนเคยใช้มีดแทงลุงมาแล้วนะฮะ
ลุงนี่ป่วยติดเตียงนะฮะอยู่ที่บ้านถูกแทงจนบาดเจ็บมาแล้ว
แล้วเมื่อเดือนก่อนใช้มีดแทงแม่มาแล้วไปเย็บมาแปดแผล
คือตอนนั้นแม่เนี่ยก่อไฟหุงข้าวทำกับข้าว
แล้วก็บอกว่าโกรธที่แม่เนี่ยชอบมาบ่นมาดุด่าเขา
ตอนนั้นตำรวจก็มาคุมตัวน้องส่งไปรักษาอาการซึมเศร้าที่โรงพยาบาลนะ
แม่เพิ่งไปรับกลับบ้านมาได้แค่สามวัน
นี่เอาอีกแล้วเรื่องหิวอีกแล้วนี่คราวนี้แทงเข้าคอเลยนะฮะ

กับแม่นี่เคยเถียงกันบ่ มีอยู่จ้ะเถียงกันแต่ก็บ่ได้รุนแรงแต่ว่าแม่เป็นคนมัก
มจั่งซี้นะ จ่มแบบว่าน้องบ่ไอ้เฮ็ดเวียกเฮ็ดอิหยังซื่อซื่อบ่ได้รุนแรง จ่มฮ้ายด่า

กลับมาอยู่บ้านก็คิดว่าน้องมันสิบ่ฝัน

ครั้งแรก อันนี้เทื่อที่สอง ครั้งแรกก็ไปรักษาแล้ว
พ่อค้าร้านก๋วยเตี๋ยวที่คนเจ็บเขาวิ่งไปขอความช่วยเหลือนะครับ
บอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยเตรียมของอยู่ที่ร้าน
นี่ฮะได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็เห็นคนเจ็บเนี่ยเขาวิ่งออกมาจากบ้าน
มือเนี่ยกุมคอมาเลย เลือดไหลมาเต็มเลยแล้ววิ่งมาล้มฟุบอยู่ที่หน้าร้านของเขา
บอกว่าถูกลูกชายเนี่ยใช้มีดแทงนี่พี่พ่อค้าร้านก๋วยเตี๋ยวกับภรรยาก็รีบเข้าไปช่วย
เอาผ้าขนหนูเนี่ยมาอุดแผลที่คอก่อนเลือดไหลออกเยอะมากแล้วขับรถพาไปส่งโรงพยาบาล
นี่ถ้าแข็งใจวิ่งออกมาไม่ถึงนี่โอ้โห อันนี้อาจจะเสียชีวิตได้นะฮะ
เมื่อเดือนก่อนเนี่ยคนเจ็บเคยถูกลูกใช้มีดฟันมาแล้วนะฮะชาวบ้านบอก
ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกผู้ก่อเหตุมีพฤติกรรมก่อนหน้านี้คือชอบลักเล็กขโมยน้อย
แล้วก็เสพยาบ้าด้วยไม่ชอบสูงสิงกับใครกลางคืนนี้ไม่หลับไม่นอน ชอบเดินลากท่อนไม้ไปตามถนน
บางทีก็เอาท่อนไม้ไปทุบหน้าต่างไปทุบประตูบ้านชาวบ้านหรือว่าบ้านตัวเองด้วย
ชาวบ้านเนี่ยเขาหวาดกลัวกันหมดนะก่อเหตุรอบนี้เนี่ยอยากให้เจ้าหน้าที่เอาไปรักษาให้หายขาด
เอาไปบำบัดให้ดีนะถ้าออกมาเนี่ยเดี๋ยวจะก่อเหตุอีก เดือนที่แล้วโดนฟันครับ มาวันนี้โดนแทง ก่อนหน้านี้เคยเคยมีรุนแรงมากกว่านี้ไหมครับ ไม่มีครับ ก็ทำร้ายข้าวของธรรมดาเนี่ยครับ เวลาเขาคุ้มข้างนะครับ กระจกบ้านก็แตกหมดแล้ว ก็อยากฝากหน่วยงานที่รับผิดชอบครับว่าให้ดูแลบุคคลแบบนี้หน่อยนะครับ

ในครั้งนี้เนี่ยคือผู้เป็นแม่ที่บาดเจ็บสาหัสยังอยู่โรงพยาบาลนะฮะ
ทำร้ายบุพการีจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ก็จะดำเนินคดีตามขั้นตอนกันต่อไป
ส่วนเรื่องอาการทางจิตประสาทก่อเหตุไปเพราะอะไรยังไงเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปตรวจให้ชัดเจนอีกครั้งว่าเขาก่อเหตุเนี่ยมันมีอาการทางจิตประสาทร่วมด้วยหรือไม่
ชาวบ้านบอกก็ไปไม่รู้กี่รอบบำบัดไม่รู้กี่รอบ
นี่แม่เพิ่งไปรับมาได้สามวันนี้แทงคอแม่เลย
ไม่ใช่คำอ้างว่าโมโหหิวหรือป่วยซึมเศร้า
มันคือต้นเรื่องมันคือเรื่องของการเสพยาไง